ต่อกันที่เรื่องที่ผู้หญิงคนหนึ่งออกมาโพสต์
ร้องขอความเป็นธรรมว่าถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายต่อหน้าลูก
แล้วก็มีการพยายามจอดรถขวางเพื่อให้ขับรถชนด้วยครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาชี้ให้เห็นถึงรอยฟกช้ำตามร่างกาย

ถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
ขณะที่ขับรถเก่งพร้อมกับลูกสาวไป

อดีตสามีลงจากรถกระชากกล้องที่ติดอยู่หน้ารถ
แล้วก็ปลาทิ้งใส่กำแพงจนกล้องพัง
แล้วก็ปรีไปทำร้ายต่อหน้าลูกสาวเลย
คือนางพิมลพัฒน์ศรีหะอุดมนะฮะ
นางพิมรพัฒน์ศรีหาอุดมภัยศาลหรือว่าคุณใจ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดยี่สิบกรกฎาคม
ช่วงกลางดึกตอนนั้นขับรถมากับลูกสาว
พอถึงจุดเกิดเหตุที่บริเวณหน้าบ้านของอดีตสามี
ลูกสาวบอกว่าไม่อยากเห็นบ้านของพ่อเลย
ก็เลยหันไปพูดกับลูกว่าหลับตาซะ
เมื่อหันไปอีกทีนึงก็แน่นอนครับ
ไปเจอรถของอดีตสามีจอดอยู่ด้านหน้าและแล้วก็ชนอย่างจัง
แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ

คนบนรถที่เธอชนก็ลงมาพบว่าเป็นอดีตสามีครับ

ดึงกล้องหน้ารถยนต์ทิ้งใส่กำแพง
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอจนบาดเจ็บต่อหน้าลูกครับ
ทางนั้นก็ลงมาเลยกระชากประตูสองฝั่ง

กระแทกประตูสองฝั่งฝั่งด้านซ้ายแล้วก็เข้ามา
เอากล้องติดรถยนต์เราไปป่าเข้ากำแพง
แล้วก็เดินอ้อมมาทำร้ายร่างกายเรา

โดนอะไรบอกคุณแม่หนูเจ็บหัวตรงนี้อะไรแบบเนี้ย

สายตรวจเนี่ยเข้ามาห้ามเขาบอกว่า

มันไม่ใช่เรื่องของผัวเมียนะคะพี่พี่ช่วยหนูด้วยค่ะ

ฝ่ายอดีตสามีก็คือนายนพดลชื่นชม

เลิกกับนางใจมาเจ็ดปีแล้ว

จากนั้นเนี่ยอดีตภรรยาก็มาอารวาสที่ร้านเป็นประจำ

พร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้ดึงกล้องจากหน้ารถของนางใจไปทำลาย
แล้วก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายตามที่เธอกล่าวอ้างด้วย
เรานี่ได้มีการไปทำร้ายร่างกาย ไม่ไม่ได้ทำครับตรงจุดนั้นไม่ได้ทำครับตรงจุดนั้น แล้วที่ว่าไปดึงกล้องหน้ารถออกทำลายหลักฐาน ตรงจุดนั้นไม่ได้ทำลายหลักฐานครับผมเพียงแค่ว่าอยากจะดูกล้องหน้ารถว่าภาพเหตุการณ์น่ะผมอยากรู้ว่า ที่กล้องหน้ารถคุณน่ะ คุณได้พูดว่าอะไรหรืออะไรแบบไหนบ้าง แล้วเขาก็ยังมากล่าวหาผมว่า
ทะเลาะกันวันนั้นน่ะ ทองที่คอเขาหาย ผมยังโอ้เยี่ยมมากเลยคือเขาต้องการดิสเครดิตทุกสิ่งทุกอย่างให้ทางเราเสื่อมเสีย เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยที่ต่อเนื่องกันมาเนี่ยเขาเคยทำธุรกิจ ร่วมกับเรา สุดท้ายนะนางใจก็เลยไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจสภ.โพกลางที่
นครราชศรีมาตรงนี้ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานอยู่ว่า
เป็นเรื่องความขัดใจกันเรื่องของผัวเมีย
หรือว่าเป็นเรื่องของธุรกิจที่เคยทำด้วยกันนะครับ